ไปดูเหตุที่หนุ่มนักธุรกิจคนหนึ่งนะคะ ขี่เจ็ตสกียกปืนเนี่ยไปขู่ไล่ยิงชาวบ้านซึ่งเป็นชาวประมงพื้นบ้านกำลังเก็บลูกหอยอยู่ในกลางทะเลที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เป็นเพราะว่าหนุ่มนักธุรกิจคนนี้เนี่ยเขาลงทุนสองล้านรับซื้อลูกหอยจากชาวบ้านมาเลี้ยงแต่กลับถูกชาวบ้านนั้นมาขโมยนะคะก็เลยโมโหไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ

นะนะ ห้อยตรงนี้ ผมมันไปซื้อจากแค่ผู้ว่าสั่ง
บ่ติ้นไปตัก ซึ่งบ่ติ้นมาข้าวโอ้

หมด หินใจเห็นมั่งอะ คอยออก ออกไม่ออกอะ ออก ไม่ออกกูยิงตายมัน ออก อยู่ในความคุณเว้ย

ให้ชีวิตและทรัพย์สิน เอาไว้เอาไว้ได้เนี่ยแปลงให้หมด เร็ว เร็ว เร็ว ไม่หยุดกันใช่ไหมไม่ออกกูยิงให้หมดเอา เอา ยังไม่ออก
สันตินวลเสนอายุ ยี่สิบเก้า ปี ยกปืนขู่ชาวประมงพื้นบ้านที่กำลังเก็บลูกหอยแครงในทะเล
บริเวณชายฝั่งอ่าวทะเลบ้านดอนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานี
ทำให้ชาวประมงหลายร้อยคนที่กำลังเก็บลูกหอยแครงต่างขับเรือหนีเอาชีวิตรอด
นายสันติบอกว่าตัวเองเป็นผู้ประกอบการเลี้ยงหอยแครง
และรู้ว่าพื้นที่จากริมฝั่งไป หนึ่งพัน เมตรไม่สามารถทำกิจการได้
เพราะพื้นที่เหล่านี้จะให้ชาวประมงพื้นบ้านออกหาหอย
พอพ้นระยะ หนึ่งพัน เมตร ก็อนุญาตให้ผู้ประกอบการสามารถเลี้ยงหอยแครงได้
เนื่องจากพื้นที่เหล่านี้จะไม่มีหอยแครงเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
โดยก่อนที่จะเลี้ยงหอยแครงได้ทำข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรกับทางประมงจังหวัดไว้แล้ว
โดยได้ลงทุนกับการเลี้ยงหอยครั้งนี้ไปกว่าสองล้านบาท
และล่าสุดไปซื้อลูกหอยแครงจากชาวประมงมาเลี้ยงกว่า สิบ ล้านตัว
สุดท้ายกลับถูกชาวบ้านมาขโมยไป
จนถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าหอยแคลงที่เลี้ยงไว้หายหมดแปลงหรือยัง
แต่ความเสียหายที่ถูกชาวประมงขโมยหอยแครงไปตอนนี้ก็หลักล้านบาท
จึงอยากขอความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่หาคนขโมยหอยแครงมารับผิดชอบ
ส่วนที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงชายฝั่งทะเลราวหนึ่งร้อยคน
ไปขอความเป็นธรรมให้กับนายสันติพร้อมเรียกร้องให้ชาวบ้านหยุดเก็บหอยแครงในพื้นที่ที่ลงเลี้ยงไว้
พร้อมเชิญเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยแครงและชาวประมงพื้นบ้านมาพูดคุยกัน
และขอให้หยุดรับซื้อหอยแครงในช่วงนี้ไปก่อน
รวมถึงผู้ประกอบการก็จะหยุดรับซื้อเองด้วย
ส่วนชาวประมงพื้นบ้านก็บอกว่าที่ต้องออกไปเก็บหอยแคลงในแปลงของกลุ่มผู้ประกอบการ
เพราะถูกกลุ่มผู้ประกอบการเอาเปรียบมาหลายปี
คือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและไม่คัดค้านการประกันตัว
ก่อนที่ญาติของผู้ก่อเหตุจะยื่นทรัพย์ประกันจำนวนสามหมื่นบาท
ทั้งนี้ตัวผู้ต้องหาเองก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับชาวประมงพื้นบ้าน
ในข้อหาบุกรุกและร่วมกันปล้นทรัพย์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน